คุณผู้ชมฮะมาดูเรื่องนี้ขโมยขโจรเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ใช่ค่ะขโมยมอเตอร์ไซค์สงสารแม่ค้ามากนะ
แม่ค้าบอกว่าผ่อนมอเตอร์ไซคันนี้มาสามปี
กำลังจะครบแล้วเหลืออีกแค่หกงวดเอง
คนร้ายเนี่ยมันมาขโมยไปจากหน้าหอพักเลย
ขนาดเธอล็อกคอไว้แล้วคนร้ายมันก็หักคอแล้วก็ไปเลยค่ะคุณผู้
นี่ภาพจากกล้องวงจรปิดค่อยดูไปพร้อมกันนะรถเก๋งสีดำคันที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้
เขาขับมาแล้วก็จอดตรงที่จอดรถหน้าหอพักที่ตำบลคูคศอำเภอลำลูกกาที่ปทุมธานี
แล้วคนร้ายเนี่ยลงมาจากรถเก๋งดูสิใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ
ทะเบียนแปดกไก่ททสามสามหนึ่งศูนย์กรุงเทพมหานครเนี่ย
แล้วนี่นี่เห็นไหมลูกศรอะมาขโมยนะแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์อะ
ตามหลังรถเก๋งไปเลยค่ะเจ้าของมอเตอร์ไซค์คนนี้
เธอเป็นแม่ค้าขายผักนะชื่อนางสาวณลินีหานธนงเล่าให้ฟังบอกว่า
เธอมาถึงหอพักประมาณสี่ทุ่มปกติเนี่ย
จะจอดมอเตอร์ไซค์ไว้ด้านในแต่ว่าวันนั้นที่จอดข้างในมันเต็ม
เธอก็เลยอะจอดไว้หน้าหอพักแล้วก็ล็อกคอรถมอเตอร์ไซค์ไว้
หลังจากนั้นขึ้นนอนจากสี่ทุ่มนะคุณผู้ชม
ตอนตีสามครึ่งจะไปซื้อของซื้อผักที่ตลาด
หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้รอจนเช้าค่ะ
ใจแบบร้อนรนมากก็เลยจะไปแจ้งความ
แล้วก็ไปขอดูกล้องวงจรปิดจากหอพักในระแวกแถวนั้นนี่แหละ
เธอก็เลยเห็นภาพแบบที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้คือคนร้ายเนี่ยขับรถเก๋งสีดำมา
รอบแรกเนี่ยนะเก๋งดำคันนี้เขาขับเหมือนกับวนดูลาดเหลาก่อน
พอรอบสองรถเก๋งดำคันนี้เนี่ยคือจอดแล้วคนในรถเนี่ยก็ลงไป
แล้วก็ไปขโมยมอเตอร์ไซค์ขี่หนีไปทางตัวคุณนารินีผู้เสียหายเนี่ยนะ
บอกว่าโหพี่หนูอยากให้พี่ช่วยอะไม่ไหวแล้วเพราะว่าไม่อยากให้คนร้าย
มันไปทำแบบนี้กับใครอีกแล้วเนี่ยหนูนะเป็นแม่ค้านะ
หาเช้ากินค่ำนะตังค์ก็ไม่ได้มีเยอะร่ำรวยก็ไม่ได้ร่ำรวย
มอเตอร์ไซคันนี้ส่งค่างวดมาแล้วสามปีเหลืออีกแค่หกเดือนอะ
จะเป็นไทยอยู่แล้วจะหมดแล้วแต่มาเกิดเรื่องแบบนี้ซะก่อน
และที่สำคัญเสียความรู้สึกมากนี่ขณะไปแจ้งตำรวจนะแล้วนะ
ตำรวจบอกมาบอกว่ารถเนี่ยถูกส่งให้รถตู้ทึบอีกคันนึง
บนถนนสายสามสี่ห้าแต่คงไม่ได้คืนหรอกตำรวจบอกแบบนี้
แล้วอย่างหนึ่งเนี่ยบอกด้วยบอกว่ารู้ตัวคนร้ายแล้วแต่จับไม่ได้
เพราะว่าไม่มีรูปภัณฑ์ที่แน่ชัดโอ้เธอบอกว่าฟังจากตำรวจแบบนี้
เธอห่อเหี่ยวเลยดังนั้นเธอก็เลยติดต่อผ่านสื่อนะคะ
รวมถึงอยากให้ทำข่าวนี้หน่อยถ้าเกิดใครเห็นมอเตอร์ไซคันนี้
เห็นคนร้ายที่อยู่ในกล้องวงจรปิดอาแจ้งเบาะแสแจ้งข้อมูลไปที่สภ.คูคตหน่อย
เพราะว่าอาจจะทำเป็นขบวนการอยากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจช่วยตามหามอเตอร์ไซค์ของเธอให้เจอด้วยนะคะ